คุณผู้ชมครับเราพาไปดูภาพมุมสูงกันหน่อยจำได้หรือเปล่า
ใครเคยไปเที่ยวเกาะทะลุที่กระบี่เนี่ยนะฮะมันถล่มลงมาแล้วนะครับคุณผู้ชม
ภาพมุมสูงให้เห็นแบบนี้สุดท้ายต้องมีการเอาทุ่นไปล้อมเอาไว้
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมีการขับเรือเข้าไปหรือคนเข้าไปใกล้มัน
เดี๋ยวมันจะถล่มซ้ำลงมาอีก ตอนแรกมันอยู่ติดกันนะ อันตรายนะ
ไอ้สองชิ้นข้างล่างเนี่ยมันอยู่ด้านบนนะฮะแต่มันถล่มลงมาแล้วอยู่ข้างล่าง
แล้วก็แตกเป็นสองเสี่ยงสองชิ้นอีกทีหนึ่งกลายเป็นภาพนี้หินก้อนใหญ่มากเลย
เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่สามจังหวัดตรัง
คุณผู้ชมดูภาพซ้ายอันนี้คือภาพเดิมเมื่อกี้ภาพขวาที่มันแตกลงมาแล้ว
เห็นไหมฮะภาพเดิมกับภาพปัจจุบันเป็นแบบนี้
เสียดายเหมือนกันแหละแต่มันก็เป็นเรื่องของทางธรรมชาติ
คือนอกจากไปสำรวจภาพมุมสูงแล้วก็นั่งเรือเข้าไปแล้วเนี่ย
ต้องดำน้ำไปด้วยนะไปสำรวจข้างล่างความเสียหายของแนวปาการัง
รวมทั้งใช้โดรนบินดูรอบเกาะซิสภาพเป็นยังไง
หลังจากเกิดเหตุการณ์หน้าผาของเขาหินปูนมันถล่ม
อันนี้คือฝั่งทิศเหนือของเกาะทะลุนะฮะหรือว่าเกาะแม่อุไร
ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพีที่กระบี่
ใครที่เคยไปตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่จะเอาคนไปเที่ยว
แล้วก็ไปดำน้ำกัน รอบรอบเกาะปากการังสวยมากนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
ปูนขนาดใหญ่จากหน้าผาของเกาะทะลุหรือว่าเกาะแม่อุไรเนี่ย
แตกเป็นสองก้อนแล้วก็ถล่มลงไปนะฮะแล้วก็แตกอีกสองส่วนนะฮะ
ช่วงนั้นพายุเข้าฝนตกลมแรงมันอาจจะกัดซ้อซ้ายใต้พื้นดิน
แล้วก็กัดซ้อหินให้มันแตกลงไปอืมนะฮะ
การสำรวจเบื้องต้นเพราะว่าหินปูนที่มันถล่มลงไป
กว้างสักประมาณห้าสิบเมตรยาวเจ็ดสิบเมตร
หินปูนนี้ถล่มแล้วก็ถล่มไปทับแนวปาการังที่จมอยู่ใต้ทรายใต้โครนด้วย
สภาพใต้ท้องทะเลนะครับคุณผู้ชมก็มีก้อนหินขนาดต่างเล็กใหญ่แตกต่างกันไป
ทับถมกระจายเป็นจำนวนมากเลยครับนะฮะโดยรอบรอบของขอบก้อนหินเนี่ย
ยังมีเศษซากของปากการังแตกหักเสียหายอีกหลายตัว
นี่ภาพใต้น้ำเสียดายนะฮะมันสวยครับแต่ว่ามันก็คือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะฮะนอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่เองก็นำทุ่นเขาเรียกว่าทุ่นไข่ปลาเนี่ยไปติดตั้ง
เกาะที่มันถล่มนะป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปใกล้หรือว่าชาวประมงเนี่ยอาจจะเข้าไปใกล้ไปดูนะเกรงว่ามันจะถล่มซ้ำอีก
จากว่าตอนนี้สภาพหินมันบางลง
แล้วก็มีรอยร้าวอยู่รอบเกาะนี้ด้วย